ข่าวลืออื้ออึงหนาหูมากเลยเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
งูเห่าอะไรต่างนะฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายไหนยังไง
เปลี่ยนข้างกันหรือเปล่านะฮะเรื่องนี้ยังต้องจับตามองกันอยู่
การจัดตั้งรัฐบาลติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยได้เลยนะครับสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เป็นสัปดาห์ที่การเลือกตั้งผ่านไปแล้ว สี่สิบ วันครับ
เป็นสัปดาห์ที่มีเสียงถามดังขึ้นทุกวันทุกวัน ไปไหนก็มีแต่คนถาม
ถามข้อแรกก็คือว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกไหม ถามถัดมาก็คือว่าถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ย
แปดพรรคเขายังตั้งรัฐบาล กันได้ไหม แล้วเอาคนอื่นจะเป็นคุณเศรษฐาหรือเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
มาเป็นนายกได้ไหม หรือถามว่าการตั้งรัฐบาลจะพลิกขั้ว
โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปจับกับซีกพรรคการเมืองในซีกรัฐบาลเก่า ตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลได้ไหม
นี่ มันประเทศอะไรกันครับเนี่ย เลือกตั้งแล้วต้องมามีคำถามแบบนี้
เพราะว่า ประเทศไหนในโลกนี้ที่เขาเป็นประชาธิปไตยเนี่ย เลือกตั้งแล้วคำถามเหล่านี้ไม่ต้องมี
เขารู้ ว่าใครจะได้เป็นนายกตั้งแต่วันเลือกตั้ง แล้วไม่พอยังมีคำถาม ที่หนักไปกว่านั้นอีกก็คือว่า
ถามว่าขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยอำนาจอำนาจเก่าเนี่ย จะจับมือกันตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
โดยมีสว เป็นกำลังหนุน ได้ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงนั่นน่ะ
ซึ่งมันถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง แต่คนที่ตั้งคำถามนี้เขาบอกเอ้า
ก็ซื้อหัวเห่าจากแปดพรรคที่จะตั้งรัฐบาลน่ะ ซึ่งคุณไพศาลพืชมงคลก็โพสต์ว่า
เห็นเขาเตรียมกันนี่ จะซื้อกันงูเห่า ตัวละร้อยล้านเนี่ย
โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่เป็นแผนอุบาทเป็นสูตรมหาปลัย
เป็นเรื่องที่น่าอับอายเป็นอย่างยิ่ง รู้ไปถึงไหนก็อายไปถึงนั่น
สายตาชาวโลกที่เขาจับตามองการตั้งรัฐบาลในประเทศไทยอยู่เนี่ย
เขาจะซุบซิบนินทากันด้วยความมึนงง ว่าเราเป็นประชาธิปไตยแบบโลกที่สาม
ทีนี้มันจะไปถึงจุด เออเลือกตั้งเสียงรัฐบาลข้างน้อยเนี่ย
ผมก็นึกถึงว่ามันเป็นไปได้ไหมโดยหลักการ ก็นึกถึงคำพูดรองวิษณุเครืองาม
ท่านไม่ได้ชี้ช่องชี้นำอะไรหรอกครับแต่ท่านพูดตามหลักการ
แต่ว่าที่ท่านพูดเนี่ยมันชวนให้คิด ท่านบอกว่าโดยมากแล้วเนี่ย
รัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นไม่ควรตั้ง แต่ถ้าหนีไม่พ้น
แล้วจำเป็นต้องตั้ง ก็จะเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ไม่กี่วัน
แล้วจะเป็นเสียงข้างมากขึ้นมาเอง อ้าว เสียงข้างมากมาจากไหน
ก็ย้อนไปที่คุณไพศาลว่า ก็ซื้อมาจากอีกฝากหนึ่ง
ฉะนั้น คำถามก็คือว่าที่อาจารย์วิษณุบอกว่า
รัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ควรตั้งถ้าหนีไม่พ้น
แล้วจำเป็นต้องตั้งถามว่า มาถึงวันนี้มันหนีไม่พ้น
แล้วจำเป็นต้องตั้งหรือยัง คนตามการเมืองเนี่ย
เขาไม่โง่เขาก็ดูออกว่าอะไรเป็นอะไร
ถ้าจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วซื้องูเห่าข้ามฟากกันมา
หัวละร้อยล้านเนี่ย เพื่อให้กลายเป็นเสียงข้างมาก
เอาสิกล้าเหรอ ทีนี้ถ้าจะถามประเด็นว่า
โอ้โหหัวละร้อยล้านใครจะจ่าย หาคนจ่ายไม่ได้หรอก
การเมืองเนี่ยมันเรื่องของการแย่งชิงอำนาจ
ถ้าได้อำนาจแล้วเนี่ยมันก็มี ผลประโยชน์ตามมา
มันปกป้องรักษาผลประโยชน์กันเป็นหมื่นล้านแสนล้าน
แค่หัวละหนึ่งร้อยล้านเนี่ยจิ๊บจิ๊บครับ
อย่าถามว่าใครจ่าย จิบจิบ ฉะนั้นไม่ต้องถาม
แต่ว่า ถามว่าถ้าทำกันถึงขนาดนั้นด้านกันถึงขนาดนั้นเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นในแผ่นดินครับ ประเทศไทยเนี่ย
มันไม่ควรจะเกิดวิกฤต ขึ้นในชาติบ้านเมืองอีกแล้วนะครับ
เราบอบช้ำมามากแล้ว คือถ้าพูดกันหยาบๆก็พูดได้ว่า
เราฉิบหายวายวอดกันมาเยอะแล้ว แล้วมันจะนำมาสู่อะไร
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็สู่นำมาสู่ความยากจน
ความลำบากยากแค้นของประชาชนเราเจอกันมามากแล้วพอแล้ว
คนส่วนใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยเราเจอวิกฤตกันมาหลายเรื่องต่อเนื่อง
รวมมาถึงวิกฤตโควิด คนในแผ่นดินนี้มีหนี้สินท่วมตัวกันมากเกินไปแล้ว
เป็นหนี้กันทุกหย่อมย่า ไอ้ที่เขาเรียกว่าหนี้ครัวเรือนอะ
ไปดูเถอะครับครอบครัวคนชั้นกลางครอบครัวคนชั้นล่างล่างลากย่าเนี่ย
มีครอบครัวไหนบ้างไม่เป็นหนี้ แล้วถ้ามันเกิดวิกฤตในบ้านเมืองขึ้นมาอีกทีเนี่ย
มันจะหนักกว่าเก่า ทั้งหมดเนี่ย
คือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุด ในช่วงของการตั้งรัฐบาล
เราก็ได้แต่ภาวนาว่า อย่าให้มันเกิด
แต่เช้าวันนี้เนี่ยเออค่อยอุ่นใจ
ยังมีเสียงยืนยันจากแกนนำพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยว่า
เขาจะเดินหน้าคุยกันรู้เรื่อง
ภายในกรอบข้อตกลงเขาจะคุยกันวันที่ยี่สิบแปดนี้
นั่นคือเรื่องของ ประธานสภา
ทีนี้ถ้าตามข่าวที่อุ่นใจอีกเรื่องหนึ่ง
ข่าวจากคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ในซีกของฝ่ายค้านเนี่ย ของฝ่ายรัฐบาลเดิมเนี่ย
เสียงของภูมิใจไทยมากที่สุดนะครับเจ็ดสิบเอ็ดเสียง
แต่คุณอนุทินบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย
การตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันก็ไม่รอด
แล้วก็รอวันตายเอ้าถ้าคุณอนุทินพูดอย่างนี้
รัฐบาลเสียงข้างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ยมันเกิดไม่ได้
เพราะว่าในซีกซีกที่ว่าเนี่ยพรรคภูมิใจไทยมีสสมากที่สุด
เอาเรื่องนี้ก็จบไป ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าตำแหน่งประธานสภา
ที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด
มีคำถามว่ามันอะไรกันนักหนาครับเรื่องนี้
พักเก้าไกล จะตั้งธงไว้ยังไง
คนในพรรคเพื่อไทยจะมีความเห็นต่างกันยังไงกับตำแหน่งนี้
แต่อยากให้คำนึงถึงคำถามที่ถามว่า
พักก้าวไกล พักเพื่อไทย
จะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาถ้าได้ตำแหน่งประธานสภามาครอบครอง
แล้วต้องแลกกับการแตกร้าว
จนกระทบต่อการตั้งรัฐบาลร่วมกัน
แล้วนำไปสู่ ล่มกลางคัน
แล้วคุณพิธาไม่ได้เป็นนายก
ก้าวไกลอาจจะต้องเป็นฝ่ายค้าน
เพื่อไทยนะถึงจะฉีกตัวไปตั้งรัฐบาลได้ในสูตรหนึ่งสูตรใด
แต่ต้องเสี่ยงกับความสูญเสียความนิยมทางการเมือง
หนักเข้าไปอีก พูดง่ายๆเจ๊งด้วยกันทั้งคู่
และไอ้การสูญเสียคะแนนนิยมทางการเมืองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่พรรคการเมืองเขากลัวกันไม่ใช่เหรอครับ
เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาที่ยับเยินกันเนี่ย ก็เพราะเพราะ คะแนนนิยมทางการเมือง
ก็เพราะภาพลักษณ์ทางการเมือง ถ้าไม่เข็ดกันอีกแล้วจะทำยังไง
ฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่า ยอมสละวันนี้เพื่อวันหน้าที่ดีกว่า
หรือจะเอาให้ได้ในวันนี้ แล้ววันหน้า พรรคจะเล็กลง
จะเล็กลงเอายังไง การลงโทษจากประชาชนนั่นเป็นบทเรียน สำคัญ
ที่ฝ่ายการเมืองเขาควรกลัวกันใช่ไหมครับ ผมจะปิดท้ายเนี่ย
ที่จริงช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีคนที่โพสต์ โดนใจผมเยอะเลย
เพื่อให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยได้เอาไปคิด
แต่ว่าผมชอบ ของนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี
คุณปุ่นที่โพสต์ผมเอามาฉายซ้ำอีกทีหนึ่ง
ให้เพื่อไทยกับก้าวไกลได้คิดหนัก
เขาบอกว่าโจรมันจะสามัคคีกันตอนปล้น
และจะทะเลาะกันตอนแบ่งสมบัติ อย่าลืมว่าพวกเราเคยพูดถึงพวกลุง
ด้วยคำคำนี้มาก่อน วันนี้เราปราบโจรปล้นประชาธิปไตย
จนม้วนเสือขนของเก็บกระเป๋ากลับบ้านหลวงกันไปหมดแล้ว
เราควรฉลองชัยชนะโดยการสามัคคีกัน เอาประชาธิปไตยกลับคืนให้ประชาชน
ไม่ใช่มัวทะเลาะกันแย่งสมบัติที่โจรชิงไป อายพี่น้องประชาชน ที่เขาได้ไว้วางใจ
ออกไปหย่อนบัตรเลือกตั้งพวกเรากันบ้างเถอะครับนี่ ผมคิดว่าเป็นคำเตือน
ที่อย่างน้อยวันที่ยี่สิบแปดนี้ เพื่อไทยกับก้าวไกลจะคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องตำแหน่งประธานสภา เอาโพสต์ของคุณสิทธาเนี่ยแปะข้างฝาไว้
แล้วเอาไปอ่านกันให้ฟังก่อนเจรจากันก็ได้ครับ
นี่คือเขตเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับแม่เรื่องของราคางูเห่า
ที่แพงมหาศาลนะ